แล้วก็มีข่าวว่าเวียดนามอยากได้ทางมิเกลไปคุมทีมชาติ
เรื่องนี้เนี่ยจะต้องตอบอย่างไรนะครับ

ทางคุณอดีศักดิเบนจาศิวัลก็บอกมาแล้วนะครับ
บอกเลยว่าก็คงจะพูดคุยกับทางมิเกล
หลังจากที่จบการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นยังไม่เกิน ยี่สิบ ปี

ส่วนเรื่องของเวียดนามเนี่ยแน่นอนมันมีความจริงมาเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเขาจะไปก็คงจะห้ามไม่ได้
เพราะว่าสัญญามันหมดแล้วนะครับในช่วงเดือนมิถุนายน
จากนั้นเขาก็คงจะพูดคุยได้หลังจากจบรายการในเดือนพฤษภาคมมันเป็นสิทธิ์ของเขา

เชื่อผมเถอะว่าไม่ต้องห่วงเขามีการเตรียมการไว้แล้ว
และจะเป็นคนคุ้นเคยด้วยที่เคยทำฟุตซอลไทยมาก่อนหน้านี้
มีข่าวว่าสนใจทางปูปิส ปูปิสก็กำลังจะหมดสัญญากับทางอุซเบกิสถานนะครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้ถ้ามีรายละเอียดลึกเนี่ยเดี๋ยวคุยให้ฟังว่ากระบวนการมันเป็นยังไง

ผลงานกุญสือของทั้งสองท่านดีอยู่แล้ว

เป็นคนเก่งมันก็ดีกระจายคนเก่งไปให้กับหลายชาติ
เพราะในอาเซียนมันจะได้สู้กันสนุกหน่อย

ใช่ครับไม่ใช่เพียงแค่ในเวียดนามในเอเชียสเปน

แล้วก็จริงแล้วตอนที่ก่อนเซ็นสัญญามาเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้ว
ช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยเราก็ได้คุยกันไว้ว่ามีการ
ว่าเขาสามารถรับข้อเสนอจากที่อื่นได้
รวมทั้ง ทีมชาติสเปนด้วยเพราะว่าเขาเป็นแคนดิเดตอยู่

ตอนนี้ยังไม่เมาเพราะว่ามารยาทเราสำคัญก็คือ
เราต้องดำเนินก็คือทำทำงานกันจนครบสัญญานะฮะ
เราค่อยคิดว่าถ้าสมมุติในกรณี
ถ้า มิเกลไม่ไม่ไม่อาจจะมีเงื่อนไขหรืออะไรต่างๆที่อาจจะไปกันไม่ได้
ก็คงก็ต้องค่อยมองหาอีกทีหนึ่งครับ

นอกเหนือจากโปรแกรมของทางฟุตซอลไทยที่จะแข่งขันในช่วงเดือนพฤษภาคม สิบหกถึงยี่สิบหก พฤษภาแล้วนะครับ